คุณผู้ชมคะมา ดูเรื่องสลดใจอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ครับ
ที่เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่โคราช

ทีนี้พอได้เวลาค่ำมืดแล้วเพื่อนก็กลับแล้ว

ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคือจมน้ำ

เชือกที่มันผูกกระมังที่สำหรับใส่หอย

ภายในคลองน้ำหลังบ้านวังโป่งที่หมู่ สิบ
ตำบลบ้านเก่าอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีคนจมหายไปในคลอง
ก็นำกำลังนำหน่วยกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
พบว่าที่บริเวณริมฝั่งคลองเนี่ยนะคะ
มีหอยขมกองอยู่กับขวดเหล้าขวดน้ำ

คาดว่าของต่างเป็นของนายบุญรอด

ที่นายบุญรอดอาจจะจมอยู่ในคลองดังกล่าว
ดังนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการประสานชุดประดาน้ำ
งมค้นหาใช้เวลาในการงมอยู่ค่ะสามชั่วโมงกว่า
คุณผู้ชมก็สามารถงมร่างนายบุญรอดขึ้นมาได้
แล้วสภาพคือมีเชือกผูกที่กระมังใส่หอย
รัดคอตัวเองแล้วก็มีกระมังติดอยู่ที่คอด้วยนะคะ
ซึ่งก็คาดว่าเชือกแล้วก็กระมังเนี้ย
เป็นสาเหตุที่ทำให้นายบุญรอดจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเพื่อนผู้ตายคือนายสมชายวิเศษนคร
ก็ได้เล่าให้ฟังว่านายสมชายและนายบุญรอด
ก็ชวนกันมาดื่มเหล้าขาวแล้วก็งมหอยขม

พอตอนสี่โมงเย็นเนี่ยนายสมชายเนี่ยก็ได้หอยพอๆกันกับนายบุญรอด
แล้วก็คิดว่าพอแล้วก็ชวนเพื่อนคือนายบุญรอดกลับบ้าน
แต่นายบุญรอดบอกว่าเดี๋ยวยังไม่กลับกลับไปก่อนได้เลย

เพราะว่าตอนนี้หอยที่ได้มันน้อยเกินไป
ก็เลยทำให้นายสมชายกลับบ้านไปก่อน
แล้วทีนี้รอรอรอจนค่ำมืด
เอ๊ะทำไมนายบุญรอดยังไม่กลับมา
ก็เลยกลับไปตามเรียกหาอยู่ริมคลอง
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีสัญญาณตอบกลับมา
ทีนี้นายสมชายก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยค้นหานะคะ
เจ้าหน้าที่ได้นำศพไปชนะสูตรเพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริง
แล้วก็จะต้องสอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อดำเนินการต่อไปค่ะ